ไปดูความสวยงามของนางรำกันหน่อยค่ะจัดงานอุ้ยเป็นงานเอ่อ
ถวายองค์พญาศรีสัตนคราชที่นครพนมเนี่ยนะคะแล้วเขาก็จัดต่อเนื่องกัน
เจ็ดวันเจ็ดคืนนางรำเพียบเลยค่ะ
โอ้เห็นลีลาความอ่อนช้อยสวยงามนะคะของสาวงามชนเผ่าภูไทยที่เรนูนครนะคะ
ที่จังหวัดนครพนมก็เนี่ยค่ะกำลังรำบวงสวง
ถวายองค์พญาศรีสัตนคราชครบเจ็ดปีกำเนิดพญานาคแลนด์มาร์คสิ่งศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งโขง
บวงสวงกันเนี่ยเจ็ดวันเจ็ดคืนค่ะแล้วก็เชื่อไหมคุณงานนี้นะ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดประชาชนที่ศรัทธาน่ะ
มากราบไหว้มาขอพรแบบไม่ขาดสายเลยแล้วทุกวันเนี่ยนะ
เขาก็จะมีการจัดนางรำมาจากทั้งหมดแปดชนเผ่าในพื้นที่สิบสองอำเภอก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมาแบบนี้แหละค่ะ
หมุนเวียนกันมาแล้วก็มารำบวงสวง
แหมที่พลาดไม่ได้นอกจากมาดูความงามของนางรำแล้ว

อุ้ยมีอยู่แล้วค่ะคุณต้องไม่พลาดเลย
คือเขามากราบไหว้มาขอพรมาซื้อเลข
แล้วเขาถามว่าเอ๊ะงวดนี้มีเลขเด็ดพญานาคไหม
คุณมันเกลี้ยงไปแล้วค่ะเลขเด็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย

ก็เนี่ยคุณอยากรู้ที่มาหรือคุณอยากได้เลขกว่ากัน

ได้เลขสบายใจแล้วก็ไปซื้อกันได้เลยค่ะ
คือก็เชื่อกันแหละว่าองค์พญาศรีสัตนคราชเนี่ย
จะให้รางวัลใหญ่ทุกปีแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย
เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแล้วด้วยนะคะ